ถามผมเนี่ย ถามในฐานะอะไร ต้องบอกผมก่อนนะ
ถามผมในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ผมก็จะได้ตอบในฐานะ
ในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเกิดเรื่องนี้
ผมพูดไว้ก่อนหรือเปล่าว่า ผมต้องเก็บกวาดบ้านตัวเองก่อน นะครับ
เรื่องนี้ในฐานะรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทย ผมโทรหาท่านผู้ว่า
ว่าผู้ว่าครับอย่างนี้สั่งพักปฏิบัติหน้าที่เลยได้ไหม
เพราะว่า มันหลายเคสลักษณะคล้ายๆแบบนี้ที่ผ่านมาที่บางแก้วหรือที่อะไรเนี่ย
ทางผู้ใหญ่หลายคนเขาก็โทรมาหาผมผมก็โทรหาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยว่า
ให้พักปฏิบัติหน้าที่ แล้วเสร็จแล้วท่านผู้ว่าบอกกำลังดูกฎหมาย
เดี๋ยวก็คงจะต้องยังไงก็ต้องพักแต่จำไว้นะครับ ฟังดีๆนะครับ
ใช้สมองคิด การพักปฏิบัติหน้าที่ของทุกแห่งในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือ
จนกว่าจะครบวาระ ถ้าผู้บริหารสามารถกลับเข้ามา ในช่วงสมัยได้
คดีหลุดก็มาเป็นต่อ หมดวาระก็เลิกไปแต่บางคนก็สู้คดีจนหมดวาระนะครับ
ลูกเขยผมเจอก็ขอโทษครับผมบอกไม่ต้องพูดอะไรเราครอบครัวเดียวกัน
แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องลาออกจากการเป็นนายกเทศมนตรี
เพื่อให้จังหวัดจัดการเลือกตั้ง จังหวัดจัดการเลือกตั้ง
ถ้าไม่ทำแบบนี้การที่รอพักปฏิบัติหน้าที่จนคดีเสร็จ
เป็นการเอาเปรียบและ ปล่อยทิ้งพี่น้องประชาชนในตำบลตลุกดู
วันนี้ถ้าคุณลาออกปุ๊บขบวนการก็คือ มีการจัดตั้งเลือกตั้งใหม่
ใครจะลงก็ว่ากันไปตามระบบนี่ถือว่าเป็นมาตรฐานของสังคมไทย
ในทางการเมืองท้องถิ่นนะครับ ผมอยากจะบอกว่านี่คือมาตรฐานครับ
นายวิรชาติ รัศมีลาออกเมื่อเวลาประมาณห้าทุ่ม
ผมก็โอเคคุณลาออกแล้วคุณต้องทำแล้วให้ประชาชนเนี่ยไปเลือกตั้งต่อ
ไม่ใช่บอกว่าคดียังไม่สิ้นสุด คนที่ไปจับกลุ่มก็เสียความรู้สึก นะครับว่า
อะไรวะจับมาวันนี้พรุ่งนี้ไปเป็นนายกต่อ แต่เขามีสิทธิ์ที่ยังไม่ได้เป็น
หยุดปฏิบัติหน้าที่ พี่เต่าก็เคยโทรหาผมว่ามันต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
ในคดีอื่นนะครับผมผมก็บอกครับ ในคดีนี้ผมก็เลยเห็นว่า
การพักปฏิบัติหน้าที่เป็นการถ่วงความเจริญ และไม่มีสปิริตทางการเมือง
แล้วเป็นการเอาเปรียบพี่น้องประชาชนชาวตำบลตลุกดู
คุณลาออกปุ๊บเทศบาลจัดการเลือกตั้งได้ทันทีจังหวัดอำเภอดำเนินการเลือกตั้งทันที
นี่คือสิ่งที่ผมทำในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
และในฐานะคนใกล้ชิดผมมีเรื่องมันต้องแสดงสปิริตมากกว่าคนอื่น
แล้วสิ่งที่สำคัญจับคนใกล้ชิดก็ว่า ไม่จับก็ด่า
แล้วจะให้ผมทำไงครับ ด้วยความเคารพจริงๆ
ครอบครัวผมไม่มีปัญหาอะไร ผมในฐานะพ่อผมต้องโอบกอดลูกผมทุกคน
ด้วยความรักด้วยความอบอุ่น แล้วก็เดินไปด้วยกัน
แม้ทางเดินข้างหน้าจะเป็นอย่างไรก็ตาม แต่ครอบครัวผมรักกันนะครับผมแค่นี้แหละครับผมครับ
แล้วขอร้องอย่างหนึ่งว่าอย่าเอาลูกหลานผมมา
อย่าเอารูปลูกหลานผมมาออกข่าว
ด่าผมด่าไปคุณมีสิทธิ์ด่าในชาดา แล้วแต่มุมมองของคุณ
แต่วันหนึ่งคุณจะเสียใจที่ด่าผมแค่นั้นแหละ
แต่อย่าเอารูปลูกหลานผมมาออก
และมันจะเกิดสงครามโซเชียล
ผมหาอวตารไม่เจอผมก็เอาคนที่อยู่เบื้องหน้า

ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นประเทศนี้จะเกิดอะไรขึ้น

สำนึกในกลาหัวว่าวันนี้จะเกิดสงครามโลกอยู่แล้ว
นายกก็ปวดหัวทุกวันอิสราเอล

โอเคครับผมพอแล้วครับพอสมควร